ที่สื่อไทยรัฐแล้วก็มูลนิธิไทยรัฐได้มอบคืนกลับไปสู่สังคม
เรื่องของการศึกษานะคะการตั้งโรงเรียนไทยรัฐวิทยา

จริงแล้วเป็นแห่งที่สองของจังหวัดสตูน
เมื่อวานนี้ลงพื้นที่ไปการ
ไปรับฟังความคิดเห็นของชาวบ้านไปทำประชาพิจารณ์นะคะ
นำโดยคุณมานิดสุขสมจิตบรรณาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
พร้อมคณะกรรมการมูลนิธิไทยรัฐค่ะ
รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องชาวบ้านกว่าสองร้อยคน
ร่วมฟังความคิดเห็นกรณีที่มูลนิธิไทยรัฐ
จะเข้าไปสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาแห่งที่สองของจังหวัดสตูน
ชาวบ้านก็มีมติมีความเห็นเป็นเอกฉันว่า
ให้เปลี่ยนโรงเรียนเดิมก็คือโรงเรียนบ้านนางแก้ว
เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงมสามมีนักเรียนสามร้อยสิบหกคน
เป็นโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ร้อยสิบเอ็ด วงเล็บบ้านทุ่งนางแก้ว
ชาวบ้านก็ดีอกดีใจนะคะที่ทางมูลนิธิไทยรัฐ
จะเข้ามาพัฒนาโรงเรียนตามแนวทาง ยี่สิบห้า โครงการ
ลูกหลานก็จะได้รับโอกาสทางด้านการศึกษาที่ดีขึ้นด้วยนะคะ